ส่วนประเด็นเรื่องของขาช็อป
หลายคนก็แอบผิดหวังนิดนึงเหมือนกันนะ

เพราะว่าเขาจำกัดประเภทเหลือสามประเภทเท่านั้นเอง
คือทีแรกก็คิดว่ามันจะเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ไงช็อปอะไรก็ได้แล้วก็เอาไปลดหย่อนถูกต้อง

มีอยู่แล้ว เออวางแผนไว้แล้ว แต่หลายคนก็อาจจะเล็งไงว่า

แต่ไม่เป็นไรนะคะเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ย

เพราะว่ากระทรวงการคลังเขาเล็งที่จะเสนอพิจารณา

อ่างเปล่าในช่วงปีหน้ากุมภาพันธ์ค่ะ
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกเลยว่า

อยู่ระหว่างพิจารณามาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย
ลักษณะคล้ายกับช็อปช่วยชาตินี่แหละ
แต่จะเอาไปใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ

คือจะเป็นแนวคิดคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม

ที่มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิต
ชำระค่าสินค้าผ่านเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์
เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องบันทึกการเก็บเงิน
ในวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาท
และที่สำคัญไม่จำกัดประเภทสินค้าค่ะ

ถ้าให้คิดเป็นเม็ดเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม
ที่คืนให้ก็ตกคนละไม่เกินหนึ่งพันบาท
ก็จะคืนให้กับผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้นนะแล้วก็เลขบัตรประชาชนย้ำนะคุณผู้ชมผูกกับเบอร์มือถือไม่ได้นะคะผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไข

ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดโครงการ

ย้ำแล้วย้ำอีกแหละว่าไม่ได้หาเสียง

โศกรมสรรพากรก็ออกมาช่วยชี้แจง

มาตรการภาษีช็อปช่วยชาติเหล่านี้

สรรพสินค้าอย่างที่ใครหลายคนคอรหากันนะ

เพราะว่าสินค้าที่กำหนดสามประเภทเนี่ย

ส่วนสินค้าประเภทหนังสือแล้วก็อีบุ๊ก

จากผู้ที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชน

จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ก็ได้

ทั่วถึงแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย

จะเสนอรายละเอียดมาตรการภาษีช็อปช่วยชาติ

ก็จะสามารถนำค่าใช้จ่ายจากทั้ง

ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยหักลด

ส่วนการยื่นหักลดหย่อนภาษีอาจจะต้องเหลื่อม

ไม่ครบวงเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ที่กำหนดเนี่ยก็จะต้องใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นู่นเลย
เพราะฉะนั้นก็วางแผนและคำนวณการจัดการกันดีๆนะคะ

ใช่ถือว่าเป็นข่าวดี สาม ประเภทนะคะ ที่ลดหย่อนภาษีได้ก็คือ
ยางรถยนต์ที่ ผลิตในประเทศ แล้วก็ใช้ยางพาราในประเทศ อืม
ก็คือหนังสือกับอีบุ๊กแล้วก็ สาม ก็คือสินค้าโอท็อปนั่นเองนะคะ
ดูแล้วก็เป็นการกระจายรายได้อย่างที่คุณมิ้นบอกจริง